จะบอกว่าพอสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มผ่อนคลายค่ะ
ลูกทุ่งสาวอย่างคุณฝนธนสุนทรนะคะ
ตอนนี้เริ่มยิ้มออกแล้วนะเพราะว่าอะไร
เริ่มมีการทำงานแล้วนะคะได้กลับไปการถ่ายทำรายการแล้วก็มีรอยยิ้ม
มีความสดใสเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
แม้งานคอนเสิร์ตจะต้องพักยาวค่ะส่วนตัวก็รู้สึกเห็นใจดนตรีนะคะ
คนดนตรีที่ต้องกลายสภาพเป็นคนตกงานไปโดยปริยาย

หลังคุณแม่เสียชีวิตนะคะเจ้าตัวบอกว่ายังไม่มีโอกาสกลับไปเยี่ยมญาติญาติอีกเลยค่ะ
แต่ว่างานทางด้านร้องเพลงนี้ยัง อาจจะต้องรอ
ในส่วนของ เนี่ยค่ะ
งานพิธีกรคอมเมนต์หรือว่า ละคร
ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มทำแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็หายเครียดไปเยอะ
จากที่แบบอยู่บ้านเฉยทำกับข้าวอย่างเดียวอะไรอย่างนี้

ยังเลยค่ะไม่ได้กลับนานแล้ว
จะว่าไปก็ตั้งแต่คุณแม่เสียก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลย
ก็หวังว่าทุกคนทั้งบ้านก็จะยังดูแลรักษาตัวเองให้ดีที่สุด

ตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ
ก็ขอให้คนดนตรีทุกท่านได้รับงานอัดรายการ
หรือว่าร้องเพลงนะคะต่างให้มันมากขึ้นกว่าเดิมก็แล้วกัน